เชื่อว่าเมื่อวานนี้หลายคนพอได้ยิ้มออก
หลังจากที่ลุ้นลอตเตอรี่กันไป

ฮายอาภาพรงวดนี้มงลงค่ะคุณผู้ชม

งวดนี้แม่บอกเลยว่ามงลงแม่หายนะคะ
ต้องเรียกว่าทุกขลาบจริงอย่างที่บอกไปเนาะ
แล้วก่อนหน้านี้แม่ฮายก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุ

แล้วปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยมีเรื่องให้ได้ยิ้มหน้าบานคุณผู้ชม
ไม่บานยังไงไหวปกติเราเห็นแกซื้อเป็นปึกแต่มันไม่ถูก
แต่คราวนี้ก็ยังเป็นปึกอยู่แต่ว่ามันถูก
คุณผู้ชมดูสิฟาด
รางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์เนี่ย
ถูกเกือบทั้งหมดนับรวมนะประมาณร้อยใบ
ตาลาย คุณค่ะนี่เอามาวางโชว์นี่แค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะ
ส่วนที่เขาเก็บยึกยักยึกยักไว้ไม่ดอกยังมีอีก
ยังไม่นับที่ถูกรางวัลสามตัวหน้า
แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นที่พี่ฮายบอกว่า
ยังไม่ได้ตรวจตรวจไม่ไหวแค่นี้ก็นับเงินไม่ไหวแล้วนะฮะ

เดี๋ยวไปฟังความดีใจจากพี่ฮายกันหน่อยค่ะ

เห็นเฉพาะไอ้เลขท้ายยังไม่ได้ตรวจเลข
ที่รางวัล รางวัลอย่างอื่นแล้วก็เลขท้ายหน้า

ค่อยยังชั่วได้เกือบเกือบร้อยใบ
ก็ยังชั่วฟังเสียงพี่แท้เออดีใจด้วยนะคะพี่ฮาย
ส่วนคนนี้ต้องเรียกว่าทำให้แฟนคลับยิ้มได้นะคะ
วันก่อนบันเทิงไทยรัฐอ่านกันไปแล้ว
ข่าวที่มีน้องตัวเงินตัวทองตัดรถพี่ฝนธนสุน
และทีมบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ไปควานหาเลขทะเบียนพี่ฝนมาให้คุณผู้ชมกันได้เล่าไปแล้ววันก่อนนั่นเองนะคะแล้วก็พี่ฝนเนี่ยเจอตัวเงินตัวทองไม่ กรี๊ดนะ พูดเลยพูดรัวๆเลย รวยรวยรวยรวยรวยเออ ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะ ค่ะ อ้าว พูดว่า เออ
เลขทะเบียนรถพี่ฝนเข้าเป้าจริงจริงด้วยนะคะแล้วแฟนคลับสายเสี่ยงโชค
เขาก็มีการแบบพลิกมีการตะแคงแล้ว

ก็มีลุ้นเลขรางวัลที่หนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะ
พี่ฝนก็โพสต์ภาพทะเบียนรถอีกรอบ
พร้อมกับข้อความว่าน้อนเดินผ่านมาให้โชค

เออก็ซื้อตามเลขทะเบียนนี้ไป
เราก็อ่านเรื่องนี้กันมาตั้งหลายเรื่อง

ไหมเผื่อตัวน้องเนี่ยจะวนผ่านหน้ารถคุณ